ชื่นมื้นเหลือเกินจากที่เราเห็นภาพนะคะวุ้นเส้นแล้วก็เจนนี่เทียนโพสุวรรณกลับมาจูบปากกันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม
หลายคนก็รอรอจริงเมื่อไหร่จะมีปาร์ตี้แข่งเพื่อนสาวถ่ายรูปร่วมเฟรมกันสักที
ล่าสุดไม่ต้องรอแล้วจ้ะอย่างที่เห็นในภาพนะคะถ่ายรูปโดยคุณนานาไรบีนานั่นเอง
เป็นกาวใจของแก๊งนี้หลายคนก็ทราบกันดีนะคะ
กองเชียร์บอกเลยเฮกันดังสักทีนะคะทันทีที่ได้เห็นกาวใจอย่างนานาไรบีนา
โพสต์ไอจีเป็นภาพที่มีสมาชิกแก๊งนางฟ้าทั้งนานาแอนอลิชาแล้วก็เจนี่วุ้นเส้นนะ
ร่วมสังสรรค์ปาร์ตี้น้ำแข็งใสกันอย่างชื่นมื้นค่ะ
แต่ที่ทำให้แฟนคลับพลอยยิ้มแก้มปลีนะก็เห็นจะเป็นภาพคู่สุดน่ารักของสองสาวเจนนี่แล้วก็วุ้นเส้นภาพนี้ค่ะ
เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าดีใจจริงๆที่ได้เห็นมิตรภาพของสองเพื่อนรักสมาชิกแก๊งนางฟ้ากลับมาเหนียวแน่นกันเหมือนเดิมค่ะคุณ
ก็บอกว่าถ้ามีคริสหอวังอีกคนนึงนะโอ้โหจะดีมากเลยค่ะ
แต่ประจวบเหมาะนะคะว่าเมื่อวานนี้คุณคริสเธอไม่ว่างเธอไปงานเปิดตัว

และที่ขาดไม่ได้คือคอมเมนต์ชื่นชมสาวนานาค่ะ
ที่ทำหน้าที่เพื่อนเป็นกาวใจประสานรอยร้าวได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะคะ
แต่รูปนี้ไอจีของวุ้นเส้นแล้วก็ไอจีของเจนนี่เนี่ยก็ไม่ได้มีลงนะคะ
มีลงแค่ไอจีของนานาแล้วก็ดีเจคุณชาคลินเท่านั้นค่ะ
แต่ก็มีการแท็กไปหาคุณวุ้นเส้นแล้วก็คุณเจนนี่ด้วยนะคะ